ธนทรจึงรุ่งเรืองกิจรอดบ้างแล้วจ้า

ก่อนหน้านี้สักประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
คุณธนทรไปไลฟ์สดในรายการ
คืนวันศุกร์ให้กับคนในชาติประมาณนี้

กรณีคอสชเรื่องของพลังดูดจำได้ไหม
หลังจากนั้นคอสชเขาก็เลยให้ทีมกฎหมายของเขา
ไปแจ้งความกับตำรวจปอทเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจปอทก็มีการสรุปสำนวนต่าง

อธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
อันนี้สำนักงานคดีอาญานะ
มีมติสั่งไม่ฟ้องสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ
อย่างที่บอกไปรอดบ้างแล้วจ้าแต่รอดไม่สุด

อันนี้เป็นความเห็นของสำนักงานคดีอาญา
อธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
หลังจากนี้เดี๋ยวจะต้องส่งกลับความเห็น
ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณา
ว่าเห็นพ้องต้องกันกับการสั่งไม่ฟ้องหรือไม่
แล้วถ้าเกิดว่าพบตรบอ กว่าเห็น ชอบCrowdsourcing ทางด้าน
ตามอธิบดี อายการ สำนักงาน คดีอาญา เสนอมา ความคิดสร้างสรรค์มันช่วย แก้ปัญหานะครับ
ก็คือ สั่งไม่ฟ้องเป็น อันว่า ข้อกล่าวหาupon ทางด้านไซเบอร์นะครับ
เรื่องของการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
สู่ระบบคอมพิวเตอร์ตกไปก็คือความผิดพรบคมยุติลง
แต่ถ้าเกิดว่าพบตรบอกว่าเห็นแย้ง
กับอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
ก็จะต้องส่งกลับไปที่อายการสูงสุด

อายการสูงสุดมีการประชุมลงมติกันใหม่นะคะ
มาดูนะคะว่าใครบ้างที่ตกเป็นผู้ต้องหาและ
จำเลยในคดีนี้สามคนประกอบด้วย
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจอันนี้เป็นจำเลยที่หนึ่ง
นายไกลกล้องวัยทยการนายทะเบียนพักอนาคตใหม่
นางสาวจารุวัลสรรเกต
นี่ค่ะสามคนนี้นั่งเรียงหน้ากันตกเป็นผู้ต้องหา
แต่เอาล่ะที่สุดแล้วเดี๋ยวต้องรอนะคะว่า
อายการสูงสุดจะ วินิจฉัย ชี้ขาดเรื่องนี้อย่างไร ปัญหาชุมชนไปหมด มันก็กระทบกับ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณธนทรรอดแล้ว

ระดับหัวหน้าพักอนาคตใหม่ต้องรอดยากซะหน่อย

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางไปประชุมที่สหประชาชาติ
แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์สามเหตุการณ์หลัก

มีกลุ่มคนที่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตย
และเรียกร้องสิทธิมนุษยชน
ถือป้ายประท้วงผลเอกประยุทธ์หน้าที่พักของท่าน

แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือบิลบอร์ดขนาดใหญ่

เออแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือนักศึกษาไทยที่ไปประท้วง

วันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็มีความเห็นเรื่องนี้เหมือนกันนะ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
การเรียกร้องประชาธิปไตยในไทย
ซึ่งตรวจสอบและพบว่าคนที่ไปเรียกร้องไม่ใช่คนไทย
พลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องนี้ตัวเองก็ไม่ได้สนใจ
เพราะไปทำในสิ่งที่หลายประเทศให้การตอบรับในเวทีสากล
ถ้าเราไม่รู้จักให้เกียรติประเทศของเรา

ส่วนจะเกี่ยวข้องกับพักการเมืองหรือไม่
อันนี้ก็ให้ฝ่ายกฎหมายดูแลอยู่
เขาทำอยู่แล้ว ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ ไม่ส่งอะส่ง

ต่างประเทศเขาไม่ได้สนใจนี่นะ ผมก็ไม่สนใจ อืมสนใจทำไม
ผมไปทำในสิ่งที่ที่ดีแล้วก็คนเขาก็ตอบรับต่างชาติเขาก็ตอบรับ
ผู้นำประเทศเขาก็ตอบรับแล้วผมจะไปสนใจทำไม
ก็ประเทศไทยก็คือประเทศไทยเข้าใจไหม ถ้าเราไม่รู้จักรักษาเกียรติของประเทศไทยเอง
มันก็ไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้
ผมไม่เห็นมากกว่าเลย ผมไม่เห็นกี่คนเลย
ทำไมต้องให้ผมพูด ก็เป็นเรื่องของกฎหมายเขาไปว่ามานะ
ก็มีคนทำกันอยู่แล้วหน้าที่ของใครของมัน โอเคนะสวัสดี
คือวันนี้ที่นายกรัฐมนตรีต้องออกมาพูดเนี่ย
แล้วมันมีปรากฏการณ์ที่คนไปต่อต้านท่านไปประท้วงต่อต้านท่าน
ทีนี้ก็มีการสืบสาวราวเรื่องกันปรากฏว่า
มีการกล่าวอ้างตามรายงานข่าวว่าจริงแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ย
คือหัวหน้าพักอนาคตใหม่คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
มีการไปจ้างล็อบบี้ยิสต์ในสหรัฐอเมริกา ยุให้สหรัฐเนี่ยชังประเทศไทย
ก็เลยเป็นที่มาว่าเนี่ยคนชังชาติเขาตราหน้าคุณธนทรแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็เดี๋ยวให้ทีมกฎหมายดูแลอยู่
ส่วนฝากฝั่งพักอนาคตใหม่ก่อนหน้านี้เขาออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ว่าล็อบบี้ยีสคือเขาจ้างไม่ได้เกี่ยวกับการให้สหรัฐมาชังประเทศไทย
หรือประเทศอื่นดูถูกดูแคลนประเทศไทย
แต่ที่จ้างมาคือเป็นการประสานงานระหว่างพักอนาคตใหม่กับสหรัฐอเมริกา
ในการที่พักอนาคตใหม่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาให้สะดวกโยธินมากขึ้น
เป็นคำอธิบายซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
ฝ่ายกฎหมายเดี๋ยวเขาก็ทำเรื่องทำตามเรื่องกันไปต่อไปเนี่ยนะคะ